มาดูกันดีกว่านะคะกับรักที่ไม่สมหวัง
งงมากเลยค่ะน้องใบเฟิร์นลูกสาวพี่จตุลงค่ะ
ล่าสุดเลิกแล้วกับแฟนตีหล่อที่ in love หนักมาก ญี่ปุ่นอะนะ
คุณเคนฮาเซกาว่านั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวก็มีคนไปสืบสอดในไอจีนะคะ
เพราะว่าปรากฏว่านะคะนี่เริ่มจากคุณพ่อก่อนนะคะ
คุณพ่อลงเลยเหมือนแฮปปี้และแล้วนางก็โสดคนลูกนะ
สะใจไอ้ช้อยไปไปรีบไปเก็บฉากนะคะ
ซึ่งก็ไปตามส่องในของคุณเฟิร์น

เขาคบกันประมาณสามสี่ปีตอนนั้นก็หวาน in love มาก
เคนนี่คอยรับส่งตลอดขับรถไปหานู่นนั่นนี่นะคะ
แล้วก็มาพีคกันลงรูปอันนี้ไม่ใช่แฟนใหม่นางนะ

แล้วไปดูในของเคนเคนยังไม่ลบนะอ่า
เฟิร์นลงรูปแบบว่าขออยู่กับมะมี่แบบนี้ต่อไปกับแม่นะคะ
ก็ขอเป็นโสดกันต่อไปซึ่งนะคะเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุของการเลิกกันแบบสายฟ้าแลบครั้ง

ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าคุณเคนเนี่ยค่ะผู้ชายเขาอยากจะไปขอเฟิร์นแต่ง
แล้วพ่อจตุลงเนี่ยขอสินสอด
เออก็ต่อลองกันอยู่นะก็นึกว่าจะได้แต่งคุณผู้ชม
ส่วนความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะก็คบหาดูใจกันประมาณสองกับสามปีแล้วค่ะ
และไม่มีแพลนถึงขั้นจะแต่งงานค่ะ
ซึ่งด้านครอบครัวของสาวเฟิร์นก็ไฟเขียวแต่ก็มีข้อแม้ว่า
ต้องมีสินสอดอย่างที่บอกไปมาสู่ขอจำนวนสองล้านบาท
ส่วนสาเหตุนั้นก็ต้องรอใบเฟิร์นกับคุณเคนค่ะ
เมื่อคืนนี้ฉันก็รู้จักคุณเคนไงคะทักไลน์ไปถามนางอยู่นะคะ
แต่ว่าอย่างที่ทราบช่วงนี้ก็อาจจะหัวใจไม่ค่อยแฮปปี้

จริงอยากรู้เหมือนกันนะพี่แจ๊คเพราะว่าด้วยความว่าคุณเคนเนี่ย
เขาก็เติบโตมาในวงการตลกเนาะถ้าเกิดว่าเลิกกันไปกับลูกสาวนักแส
พ่อลงดูแบบโพสต์ status ว่าสะใจไอ้ช่ออย่างเงี้ยเขาจะ เป็นยังไงดี อะคู่เนี้ยอ ยากรู้ว่า เออ โอ้ย ดิฉันว่า เบรกดีกว่าไหม เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เคนก็สู้ต่อไปนะคะพี่แจ๊กกะลีนยังรออยู่ตรงนี้นะคะใครไม่มี พี่แจ๊กกะลีนรอได้นะ จ๊ะ